เป็นเจ้าของโรงแรมหรูอยู่กลางเมืองอุบลเลยนะคะ
สภาพวันนี้ตอนที่เจอมรสุมโควิด สิบเก้า
สัมมนาที่ปกติจะมาจัดที่โรงแรม
งานเลี้ยงต่างนักเดินทาง
คนที่มาเข้าพักนี่หายเกลี้ยงในพริบตาเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาก็พยายามที่จะพลิกกลยุทธ์นะคะ

จากโรงแรมมาขายกับข้าวราคาประหยัด
เชฟว่างงานอยู่ด้วยไงตอนนี้

ใช่ก็ให้ทุกคนได้ทานฝีมือระดับโรงแรม

สัมผัสได้จริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาก็ต้องการพยุงลูกน้องให้อยู่รอด
แล้วก็รอวันที่จะกลับมาใหม่มาเปิดให้บริการ
เป็นโรงแรมหรูกลางเมืองอุบลอย่างสมบูรณ์นะคะ
นี่คือบรรยากาศที่หน้าโรงแรมลายทอง
อยู่ที่ถนนพิชิตรังสรรค์ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ

ใครที่ไปที่อุบลต้องรู้จักที่โรงแรมนี้
แล้วดูภาพวันนี้สิคะคนมาต่อแถวกันเพียบเลย
รอซื้ออาหารฝีมือของเชฟที่โรงแรม
ซึ่งเขาก็ขายราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ บาทนะคุณผู้ชม
วันหนึ่งเนี่ยนะมีเมนูมาขายเป็นสิบเมนูค่ะ
ขายรอบเดียวช่วงประมาณเนี่ยจะขายละช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆ
พอใครรู้ข่าวเนี่ยนะเขาก็ไปต่อแถวซื้อทาน
เพราะว่าอาหารเป็นอาหารที่รสชาติอร่อย
แล้วราคาเนี่ยจับต้องได้เอาอย่างต้มยำรวมมิตรนะคุณสืบสกุล
ขายถุงละหกสิบบาทปลาทอดลุยสวนห้าสิบบาท

แล้วมีข้าวผัดหยางโจเนี่ยยี่สิบบาท มีอุหน่อไม้เหรอคะ

เขาบอกว่าเป็นอู้หน่อไม้ไส้ไก่สามสิบบาท
ก็ส่วนพนักงานเบเกอรี่นะเขาก็ไม่ได้ว่างงานนะจ๊ะ
เพราะว่าทำของหวานทำพายสับปะรดทำขนมปังสังขยา
เนี่ยก็ซื้อไปแล้วก็ใครที่อยากซื้อกลับไปบ้านก็ซื้อได้เหมือนกัน
แล้วราคาขายเมื่อกี้พวกขนมวงขนมหวานก็ยี่สิบบาทสามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ซื้อไปทานร่วมกันกับจานหลักได้

ก็ต้องช่วยกันไปนะในยุคที่หลายคนก็เจอวิกฤตโควิด สิบ
แล้วก็ทั้งตกงานทั้งไม่มีเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะโดยทางด้านกรรมการผู้จัดการโรงแรมลายทอง
อย่างคุณนพบลายวิเศษกุลก็เล่าถึงไอเดียค่ะ
ว่าตอนนี้มันเป็นไอเดียที่จะพาพนักงานฝ่ายจัดเลี้ยงของโรงแรม

เพราะว่าพอธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบ

แล้วลูกน้องก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียอีก

ให้ทุกคนพร้อมที่จะกลับมาสู้กลับมาทำงานกัน

ทีนี้ทางกรรมการผู้จัดการก็เลย
อะงั้นเราพร้อมมาร่วมมือร่วมแรงกัน
เขาก็เอาอุปกรณ์ต่างของโรงแรมนี่แหละค่ะ
ปรุงอาหารแล้วก็ทำตามมาตรฐานโรงแรมเลย
แต่ที่สำคัญต้องเขียนตัวโตเลยราคาต้องถูก
อันนี้เพราะว่าทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน
เขาจะได้มาซื้อได้ในราคาประหยัดนะคะแหม
เห็นแบบนี้แล้วชื่นชมค่ะทางเจ้าของโรงแรมลายทองที่อุบลนะคะ